เราจะพาคุณผู้ชมไปทำบุญกับคู่เพื่อนซีบัดดี้งานบุญกันหน่อย
จะมีคู่ไหนกันบ้างพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยจ้า
เริ่มกันที่คู่แรกเลยค่ะ
สำหรับพี่น้องสุดสีปึก
อย่างแม่ฮายอภพรและพี่อำพรแหวนเพชร
หลายคนยกให้พวกเธอเป็นตัวแม่สายบุญไปซะแล้วล่ะจ้า
เพราะไม่ว่าที่ไหนมีงานบุญงานรื่นเริงเสริมบารมีขึ้นเหนือลองใต้
จะต้องเจอกับพี่น้องคู่นี้อย่างแน่นอน
ซึ่งเวลาทั้งคู่ไปทำบุญแต่ละที
ก็จะมีเลขเด็ดมาให้แฟนได้ติดตามกันอยู่ตลอดตลอด
ส่วนตัวของพวกเธอเองก็ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่
รับทรัพย์จากลอตเตอรี่กันแบบปังปูริเยแทบทุกงวดเลยก็ว่าได้
และนอกจากจะทำบุญกันแล้วเวลาว่างพวกเธอก็จะมอบความสุข
ให้แฟนผ่านเสียงเพลงอีกด้วย
อีกหนึ่งคู่พี่น้องศิลปินจากภาคอีสาน
ต้องยกให้กับพี่นางสิริพรและพี่ดอกอ้อทุ่งทองเด้อค่ะเด้อ
คู่นี้บอกเลยว่างานบุญไม่เคยขาดงานราชไม่เคยถอย
ถึงแม้ว่างานในวงการจะไม่ค่อยเห็นหน้าค่าตา
แต่ถ้าว่าที่ไหนมีงานบุญโอ้โหจัดเต็มตลอดตลอด
แถมยังมีพี่น้องร่วมบุญกันอีกมากมาย
และด้วยเลือดความเป็นศิลปินอยู่ในตัวก็ไม่พลาด
จับใหม่มอบความสุขให้กับแฟนได้มวลกันหน้ารถแห่
เรียกว่าได้ทั้งบุญได้ทั้งความสุขเลยล่ะค่ะ
ปิดท้ายกันที่คู่พี่น้องตัวตึง
พี่เจเน็ตเขียวและสาวแนนซี่ท็อปไลน์

มีงานที่ไหนต้องเจอต้องเจอกับพวกเธออยู่ตลอดตลอด
และถ้าพูดถึงวงการมูเตลูนั้น
แนนซี่เขาเปิดใจว่าคนที่พาเธอเข้าสู่วงการนี้

พี่เจเน็ตเขียวตัวตึงโคราชคนนี้ล่ะค่ะ

ก็ยังมีพี่น้องศิลปินดารารวมบุญ
ขอพรขอโชคขอลาบกับอาจารย์ที่เคารพและศรัทธา
ทำให้แต่ละคนสำเร็จดังที่ใจต้องการค่ะ
คือพี่เจเน็ตเขียวเนี่ยเป็นคนนำพามา
แล้วก็คือหลังจากได้ลงหน้าทองปุ๊บ

มีงานมีเงินแบบไม่ขาดสายเลย
ด้วยแบบไม่อยู่นิ่งสมองแบบ แนนซี่เพิ่งลงนะไปแค่หนเดียว
ใช่ที่มาครั้งแรกกับพี่เจเน็ตเขียวเลยแล้วหลังจากนั้นก็คือแบบ
เรื่องงานเรื่องเงินสิ่งที่ขอก็สำเร็จหลายเรื่องมาก